เครื่องบินกองทัพอากาศไทยนะครับได้ลงจอดแล้วที่กองบินหกนะครับ
เราไปดูนะครับ๑๓๐คนไทย
แล้วก็มีหนึ่งชาวต่างชาติที่ขอลีภัยด้วยนะ

คุณผู้ชมครับวินาทีประวัติศาสตร์ของกองทัพอากาศนะครับ
ที่ได้นำคนไทยหนึ่งร้อยสามสิบคนกลับจากอิสราเอลนะครับ
เมื่อสักครู่นี้นะครับทางด้านเครื่องบินเนี่ย
เครื่องล้อเนี่ยแตะแผ่นดินไทยคุณผู้ชมครับ
ซึ่งอยากให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบรรยากาศด้านหลังเลยนะครับ
ขณะนี้นะครับทางด้านเครื่องบินจากกองทัพอากาศนะครับ
ได้เดินทางออกจากสนามบินนานาชาติของเบนกูเรียนอิสราเอล
แล้วก็มาถึงที่ท่ากาศยานกองบินหกดอนเมืองนะครับ
โดยสำหรับคนไทยที่เดินทางมากับเที่ยวบินของกองทัพอากาศนะครับ
ในเที่ยวนี้มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คน โดยแบ่งออกเป็นแรงงานคนไทยนะครับ
คนครับแล้วก็มีเด็กไทยอีกหนึ่งคนนะครับ
เป็นลูกของข้าราชการสถานทูตไทยแล้วก็ต่างชาติที่มีการขอลี้ภัยอีกหนึ่งคน
ซึ่งก็เดินทางมาร่วมกับสายการบินในครั้งนี้ด้วยนะครับ
โดยในจำนวนนี้คุณผู้ชมครับเป็นผู้บาดเจ็บเล็กน้อย
จากการหกล้มก่อนหน้าที่จะเกิดการสู้รบนะครับหนึ่งคน
โดยมีอาการขาเจ็บนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนแขนหักนะครับ
ผ่าตัดมาแล้วแล้วก็มีคนที่เป็นอาการไข้หวัดด้วย
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับสำหรับเที่ยวบินของกองทัพอากาศนะครับ
ที่ไปรับคนไทยทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบ คนกลับจากอิสราเอลในครั้งนี้นะครับ
ก็ได้รับอนุญาตให้บินผ่านน่านฟ้าของประเทศต่างๆรวมทั้งหมดสิบประเทศ
ธิปไตยประชาชนลาวสาธารณรัฐประชาชนจีน
คาซัคสถาน อุซเบกิสถาน เติร์กเมกิสถาน
อาเซอร์ไบจัน อาร์เมเนีย ตุรกี ไซปรัส แล้วก็อิสราเอลนะครับ
โดยการปฏิบัติการของกองทัพอากาศในครั้งนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรวมถึงทีมแพทย์นะครับ
รวมก็ทางด้านเจ้าที่จากกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็ทางด้านกระทรวงแรงงานนะครับร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับ
แล้วก็อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องคนไทย
ทั้งนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางด้านกองทัพอากาศ
มีการวางแผนการบินอย่างต่อเนื่องจำนวนรวมหกเที่ยวนะครับ
จนถึงสิ้นเดือนตุลาคมนะครับ
เพื่อให้การช่วยเหลือคนไทยอย่างเต็มขีดความสามารถต่อไปนะครับ
เนื่องจากว่าในขณะนี้คนไทยที่มีการลงทะเบียน
ผ่านสถานทูตไทยในอิสราเอลมีทั้งหมดกว่า เจ็ดพัน คนนะครับ
แล้วก็ในขณะนี้เองนะครับเที่ยวบินทั้งสายการบินจากเอกชน
แล้วก็สายการบินจากกองทัพอากาศนะครับ
ก็มีการนำคนไทยกลับมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวในขณะนี้นะครับนายสุทินคลังแสงนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
เดินทางมาถึงที่บริเวณด้านหน้าของสนามบินไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และตอนนี้นะคุณผู้ชมครับเราก็จะเห็นภาพเครื่องบินนะครับ
จากกองทัพอากาศนะครับกำลังเคลื่อนมา
แล้วก็เดี๋ยวจะมาจอดอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ที่ทางด้านสื่อมวลชนปักหลักรออยู่ในขณะนี้นะครับ
แล้วก็หลังจากนั้นพอเดินลงมาจากเครื่องแล้วนะครับ
ก็จะมีการทักทายโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับ
นายสุทินคลังแสงรวมไปถึงทางด้านจากกองทัพอากาศนะครับ
ในนามของตัวแทนผู้บัญชาการทหารอากาศ

ซึ่งในวันนี้นะคุณผู้ชมครับหลังจากที่แรงงานไทยนะครับ
ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนนะครับได้ลงจากเครื่องบินมาแล้วนะครับ
ทางด้านกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศ

หน่วยงานทางด้านสาธารณสุขก็จะมีการเข้ามาพูดคุย
กับทางด้านแรงงานทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะครับ
เนื่องจากว่าแรงงานที่เดินทางกลับมาในครั้งนี้
เป็นแรงงานที่อยู่ในพื้นที่สีแดงของอิสราเอลอยู่ทางตอนใต้
แล้วก็เผชิญกับการปะทะกันกับทางด้านของกลุ่มฮามาสกับอิสราเอลนะครับ
แล้วก็เป็นแรงงานที่เผชิญเหตุการณ์รวมถึงเห็นเหตุการณ์หลายอย่างนะครับ
ก็อาจจะต้องดูแลเรื่องของสภาพจิตใจของแรงงานคนไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคน

เพราะว่าก่อนหน้านี้ทางหน้าทีมข่าวไทยรัฐทีวี
รวมถึงทางด้านกระทรวงการต่างประเทศได้รับข้อมูลตรงกันนะครับ
ก็คือแรงงานไทยที่อยู่ในอิสราเอล
ค่อนข้างที่จะมีอาการวิตกกังวลแล้วก็อาการหวาดกลัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เนื่องจากว่ามีเสียงปืนเสียงระเบิดดังอย่างต่อเนื่องนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ
ก็จะมีแรงงานไทยที่มีการเช่าเหมาลำนะครับ
จากเครื่องบินอิสราเอลนะครับเดินทางมาถึงที่ไทย
ในช่วงหนึ่งทุ่มห้านาทีวันนี้อีกสองร้อยห้าสิบคน
และวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางมาอีกสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
เท่าที่ทีมข่าวได้สอบถามกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับ
ทราบว่าในแต่ละวันนะครับก็จะมีคนไทยเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
โดยเป็นสายการบินทั้งบินตรงจากอิสราเอลมาถึงที่ไทย
รวมถึงนะครับเป็นสายการบินที่บินออกมาจากชาติอื่นนะครับ
เพื่อบินกลับมาที่ประเทศไทยของเรานะครับ

ที่การขนอพยพคนไทยนะครับจากอิสราเอล

เป็นสัญญาณที่ดีว่าจะนำคนไทยกลับมาที่ไทยได้

หรืออาจจะถึงประมาณต้นเดือนพฤศจิกายน
ที่ได้สั่งการว่าต้องรีบนำคนไทยกลับมาให้เร็วที่สุด
ทั้ง เจ็ดพัน กว่าคนนะครับแล้วก็หากคนไทยมีความประสงค์ที่จะกลับไปทำงานที่อิสราเอลนะครับ
กระทรวงแรงงานก็มีการพูดคุยไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
และตอนนี้คุณผู้ชมครับเครื่องบินจากกองทัพอากาศนะครับ
ได้จอดที่บริเวณท่าเทียบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับที่บริเวณด้านหน้าของอาคารผู้โดยสารกองบินบนหกแล้วก็จะนำนะครับบันไดที่ไปต่อกับล้อเลื่อนที่บริเวณด้านบนนะครับคุณผู้ชมครับ
มีคนที่ได้รับบาดเจ็บนะครับหลักก็คือสองคน
เพราะว่าแต่ละคนก็ต้องวิ่งหนีตายกันหลังจากเหตุการณ์ในอิสราเอล
ที่มีการถูกทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับบุกทางท่าภาคพื้นดิน
โดยทางด้านแรงงานไทยนะครับหลังจากที่เสร็จสิ้นที่สนามบินบนหกแล้วนะครับ
ของกองทัพอากาศก็จะนำทางด้านแรงงานไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนไปที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้ทางญาติแล้วก็ครอบครัวของแรงงานไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดครอบครัว
อยู่ที่สถาบันบำราชนาราดูนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ซึ่งหากมีการตรวจสอบประเมินในเรื่องของสุขภาพร่างกายแล้ว
มีความเสี่ยงนะครับในเรื่องของสุขภาพนะครับ
ก็จะนำเข้าสู่การรักษาพยาบาลในสถานพยาบาลของรัฐที่ทางด้านสถาบันบำราศนราดูร
กระทรวงสาธารณสุขมีการเตรียมไว้นะครับ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมครับทางด้านสัมภาระต่างๆนะครับ
ตอนนี้ทางด้านกองทัพอากาศก็นำนะครับรถเข้าไปขนสัมภาระอากาศสัมภาระของ แรงงานคนไทยนะครับ

เพราะว่าแต่ละคนอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าบางคนมาตัวเปล่าเลยนะครับ
บางคนเอาเสื้อผ้ามาได้เล็กน้อยเท่านั้น
เนื่องจากว่าตอนที่หนีทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับ
ไม่สามารถที่จะคว้าเอกสารรวมไปถึงข้าวของอะไรกลับมาได้เลยนะครับ
บางคนไปทำงานได้เดือนกันละประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาท
ก็ต้องทิ้งเงินสดเอาไว้ที่แคมป์คนงานนะครับ

บางคนพาสปอร์ตเอกสารในการเดินทางก็ยังไม่มีนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่าอย่างที่เราทราบกันนะครับว่านายทวีสิน นายเศรษฐาทวีสินนะฮะนายกรัฐมนตรีได้สั่งการไว้แล้วนะครับ
ว่าเรื่องของเอกสารหรือว่าเรื่องอย่างอื่นเนี่ยเป็นรองเลยนะครับ
สิ่งสำคัญก็คือการนำคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลในตอนนี้นะครับ
เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยให้เร็วที่สุดนะครับ
ซึ่งสายการบินของกองทัพอากาศนะครับที่นำคนไทยกลับมาจากอิสราเอล
ใช้ระยะเวลาเดินทางตั้งแต่ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
จนมาถึงที่ประเทศไทย หกนาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับ
ใช้ระยะเวลาทั้งหมด สิบสอง ชั่วโมงครึ่งนะครับในการเดินทางมา
ซึ่งตอนแรกกำหนดการก็คือจะมีการนำเครื่องนะครับ
ลงที่บริเวณสนามบินบนหกในช่วงเวลาประมาณตีสี่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้นะครับก็มีการเรทไปนะครับคุณผู้ชมครับ

เนื่องจากว่าการเดินทางที่บริเวณอิสราเอลนะครับ
ต้องมีการเดินทางอ้อมนะครับไม่เหมือนกับสายการบินของเอกชน
ที่มีการบินผ่านทางด้าน ดูไบก่อนหน้านี้นะครับ

แต่ว่าสายการบินจากกองทัพอากาศในเที่ยวบินนี้นะครับ
มีการบินอ้อมนะครับขึ้นไปบริเวณโซนตอนเหนือนะครับ
แล้วก็เอาเครื่องบินนะครับเข้ามาที่บริเวณของสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับ
จากนั้นบินผ่านประเทศลาวนะครับแล้วก็เข้าสู่ที่ประเทศไทยนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะครับทางด้านผู้บัญชาการนะครับ
แล้วก็ทางด้านผู้บังคับบัญชาของทหารอากาศนะครับ
อยู่ที่บริเวณท่าเทียบพร้อมกับทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อยู่ระหว่างการนำรอคนไทยทั้งหนึ่งร้อยสามสิบคนนะครับเดินทางกลับมา
ซึ่งหนึ่งในนี้คุณผู้ชมครับมีคนต่างชาติที่ประสบเหตุในอิสราเอลนะครับ

อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าขณะที่ช่วงแรกสายการบินที่เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยค่อนข้างที่จะมีความยากลำบากนะครับ
เนื่องจากว่ายังไม่สามารถที่จะเดินทางออกมาจากอิสราเอลได้ในช่วงของแรกๆนะครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์ในช่วงของวันที่ เจ็ด ตุลาคม กลุ่มฮามาสมีการบุกภาคพื้นดิน ซึ่งแตกต่างกันกับการโจมตีครั้งก่อนๆนะครับ
ซึ่งเป็นการโจมตีทางอากาศนะครับ
ซึ่งในขณะนี้คุณผู้ชมครับยอดของผู้เสียชีวิตนะครับอยู่ที่ ยี่สิบแปด รายนะครับ
แล้วก็คนที่โดนจับก็ยังตัวเลขไม่นิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ
แต่เท่าที่มีการสอบถามกับแรงงานไทยที่เดินทางกลับมานะครับหลายคนบอกว่าตัวเลขที่ข่าวมีการนำเสนออาจจะไม่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ
เนื่องจากว่าสถานการณ์ในอิสราเอลมีความตึงเครียดแล้วก็อยากที่จะให้มีการติดตามโดยเฉพาะสำหรับคนที่ยังไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้นะครับ
รวมไปถึงหลายคนเนี่ยอาจจะมีการถูกจับไปเป็นตัวประกันด้วยแล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอยู่ในพื้นที่จุดไหนนะคุณผู้ชมครับ
คุณผู้ชมครับระหว่างที่เรารอคนไทยเดินลงมานะครับจากที่บนเครื่องบินนะครับวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับมีทางด้านญาติเดินทางมาที่สนามบินบนหกด้วยนะครับ
โดยทั้งสองคนเดินทางมาจากจังหวัดชัยภูมิ
คุณผู้ชมครับบอกว่ารู้สึกดีใจที่วันนี้ลูกชายได้กลับบ้าน
ซึ่งลูกชายเนี่ยไปทำงานที่สวนมะเขือเทศทางตอนใต้ของประเทศอิสราเอลได้สองปีแล้ว
วันเกิดเหตุกลุ่มฮามาสจะพังประตูเข้ามาในแคมป์คนงานที่ลูกชายทำงานอยู่
ซึ่งลูกชายกับเพื่อนๆประมาณสิบคนนะครับก็ได้หลบซ่อนตัวอยู่ในนั้นเป็นเวลาสองวัน
จากนั้นเนี่ยมีทหารอิสราเอลมาให้การช่วยเหลือจึงทำให้ลูกชายแล้วก็เพื่อนที่อยู่รอดปลอดภัย

ขณะที่ทางด้านข้อมูลของกระทรวงแรงงานนะครับโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ยืนยันนะครับว่าสำหรับแรงงานที่ยังไม่หมดสัญญาจ้างแล้วก็ต้องการจะกลับไปทำงานทางกระทรวงแรงงานพร้อมจะประสานกับเอเจนซี่เจ้าของโรงงานให้นะครับหลังจากที่เหตุการณ์ในอิสราเอลสงบลงแล้วนะครับหรือว่าถ้าหากแรงงานคนใดนะครับที่ไม่

ขียนว่ากองทัพอากาศยินดีต้อนรับทุกท่านกลับสู่ประเทศไทยนะครับอย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีนะครับว่าหากเกิดเหตุการณ์ไม่สงบในต่างประเทศนะครับแล้วก็มีคนไทยได้รับผลกระทบหรือว่าได้รับความสูญเสียนะครับเครื่องบินของกองทัพอากาศก็มีการปฏิบัติภารกิจในหลายภารกิจเลยนะครับในการนำคนไทยกลับมาไม่ว่าจะเป็นเกิดจากการสงครามหรือว่าภัยพิบัติ
ในขณะนี้คุณผู้ชมครับตั๋วเครื่องบินนะครับ
จากอิสราเอลมาถึงที่ไทยขึ้นมาที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หกหมื่น บาทแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นการขึ้นค่าโดยสารเกือบเท่าตัวในการเดินทางกลับมาที่ประเทศไทย
แล้วก็ตั๋วในการเดินทางค่อนข้างที่จะหายากนะครับ
ตอนนี้ทางด้านเจ้าหน้าที่นะครับก็มีการเชื่อมประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ทางด้านตัวแทนของ กองทัพอากาศนะครับ
ขึ้นไปพูดคุยกับทางด้านแรงงานคนไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนรวมถึงผู้โดยสารทุกคนด้วยนะครับ
เนื่องจากว่าจะต้องมีการขนนำสัมภาระที่อยู่บริเวณตัวเครื่องลงกลับมาด้วยนะครับ
ซึ่งในขณะนี้คุณผู้ชมครับทางด้านกองทัพอากาศเองนะครับ
ก็มีข้อมูลนะครับบอกว่า ทางด้านปลัดกระทรวงแรงงานนะครับ
ได้บอกว่าสำหรับแรงงานที่เป็นสมาชิกของกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานที่ต่างประเทศ
โดยอยู่ในความคุ้มครองนะครับเมื่อกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
ฝากเป็นกระบอกเสียงนะครับว่าทางด้านกระทรวงแรงงาน
มีการดูแลเรื่องสิทธิประโยชน์ทันทีรายละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ซึ่งเป็นเงินสงเคราะห์นะครับกรณีประสบปัญหาที่ต้องเดินทางนะครับ
ซึ่งขณะนี้คุณผู้ชมครับก็เห็นนะครับภาพว่ามีคนเดินลงมาแล้วนะครับ
อยู่บริเวณทางเชื่อมนะครับที่อยู่บริเวณกลางเครื่องนะครับ
เป็นภาพทางด้านเพื่อนแรงงานนะคุณผู้ชมครับเดินลงมาแล้วนะครับ
นี่นะฮะอันนี้เป็นแรงงานที่ ประสบอุบัติเหตุนะครับ
อยู่ที่บริเวณแขนซ้ายนะคุณผู้ชมครับจะเห็นว่ามีการพันผ้าอยู่นะครับ
แล้วก็มีทางด้านแรงงานทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับเดินทยอยลงมานะครับ
แต่ละคนที่เดินลงมานะครับนี่ฮะถ่ายภาพความประทับใจกัน
เพราะว่านี่คือการเดินทางกลับที่ประเทศไทยนะครับ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือหลายคนเนี่ยยังขวัญภาวะอยู่นะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอิสราเอลในขณะนี้
แล้วก็เดินแถวมาที่บริเวณด้านหน้านะครับ
ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับนายสุทินคลังแสง

ก็คือถือธงชาติไทยกลับลงมานะฮะ
ซึ่งเป็นการต้อนรับอย่างอบอุ่น
โดยทางด้านกองทัพอากาศกระทรวงแรงงานกระทรวงการต่างประเทศ
แล้วก็ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขในครั้งนี้นะครับ
เป็นแรงงานคนไทยพี่น้องคนไทยนะครับ
ที่ประสบอุบัติเหตุขณะที่มีการหนี
ทางด้านกลุ่มฮามาสนะครับที่มีการบุกในพื้นที่

แต่ละคนเนี่ยจะสะพายกระเป๋ากันมาคนละใบเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็บางคนเนี่ยเดินมาตัวเปล่าเลยนะครับ

เนื่องจากว่าอย่างที่เราทราบกันเป็นอย่างดีนะครับ
สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่เจ็ดตุลาคม

เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้สถานการณ์ยังมีความตึงเครียดอยู่นะครับ
โดยเฉพาะการยิงขีปนาวุธมาที่บริเวณทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับ
แต่ว่าระบบป้องกันนะครับของอิสราเอลก็ยังสามารถป้องกันได้ดีกว่า เก้าสิบ
แล้วก็ทางคนไทยที่อยู่ในอิสราเอลในขณะนี้
บอกว่าไม่รู้สึกกังวลนะครับว่า พื้นที่ในของอิสราเอล
ถ้าหากมีการโจมตีทางอากาศนะครับก็ไม่ได้กังวลสักเท่าไหร่นะฮะ
ซึ่งตอนนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่บริเวณสนามบินของกองบินบนหกนะครับ
ทั้งหมดสองทีมคุณผู้ชมครับอยู่บริเวณทั้ง ทางเข้าตัวอาคารนะครับ
แล้วก็อยู่ที่บริเวณด้านหน้าของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในขณะนี้นะครับ
แล้วก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยชมภาพบรรยากาศนะครับว่าเป็นคนไทยนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนนะคุณผู้ชมครับ
เป็นแรงงานคนไทยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการของตมนะครับ
แล้วก็มีการตรวจเรื่องของสภาพจิตใจ แล้วก็ จะเป็นเรื่องของการตรวจสอบสิทธิ์นะครับของกระทรวงแรงงาน
ซึ่งหลังจากนี้คุณผู้ชมครับก็จะเป็นกระบวนการให้รวดเร็วที่สุดนะครับ
แล้วก็นำคนไทยทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดคนที่เดินทางกลับมาในครั้งนี้นะครับ
ไปที่สถาบันบำราชนาราดูลเพื่อได้เจอกับญาติพี่น้องที่อยู่ที่นั่นนะครับ
แล้วก็จะได้เดินทางกลับภูมิลำเนาหลายคนหลายครอบครัวก็มีการรับขวัญกันในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับ
บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นนะครับหลายคนที่หากเดินทางกลับไป
ที่บริเวณภูมิลำเนาของตัวเองไม่ได้นะครับ
ทางด้านกระทรวงแรงงานนะครับกระทรวงการต่างประเทศแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็จะมีการประสานนะครับนำรถนะครับไปส่งถึงที่ภูมิลำเนาเลยนะครับ
ซึ่งในขณะนี้นะคุณผู้ชมครับก็เป็นภาพบรรยากาศที่อบอุ่นจริงๆคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราคงจะได้เห็นภาพคนไทยกลับมาที่ประเทศไทยกันอย่างต่อเนื่อง
วันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย คนนะครับ
ซึ่งบรรยากาศตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงปลายแถวแล้วนะครับ
คนไทยที่เดินลงมาอยู่นะครับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปติดตามเหมือนกันนะครับ
ที่สถาบันบำราศนราดูรนะครับคุณผู้ชมครับ
ซึ่งทางด้านทีมข่าวไทยรัฐทีวีอยู่ที่สถาบันบำราศนราดูร
ในการพูดคุยกับญาติพี่น้องหลายคนบอกว่าดีใจมากๆเลยคุณผู้ชมครับ
ที่ทางด้านทางด้านของรัฐบาลไทยมีการประสานข้อมูล
แล้วก็ดำเนินการรวดเร็วกับสถานทูตในอิสราเอลนะครับ
เพื่อให้นำคนไทยที่ลงทะเบียนไว้กว่า เจ็ดพัน คน
กลับมาที่บ้านเกิดอย่างปลอดภัยครับ
ณัฐวินทองย้อยไทยรัฐทีวีรายงานสดจากทางด้านกองบินบนหกครับ

จริง สด ตั้งแต่ล้อแตะรันเวย์ที่ บนหกเลยจริง ค่ะ อ๋อ
กองบินหกนะค รับ ดอนเมือง แล้วก็จอดสนิทนะครับโอ้โ ฮ ครับ
คุณแซคนัทวินทองย้อยได้บรรยายหมดนะฮะ
ใช่ ว่าการเดินทางเป็นยังไง
และนี่คือหนึ่งร้อยสามสิบคนครับที่มากับเที่ยวบินนี้

โอ้โห ฟังข้อมูลจากคุณแซคคือทำเรื่องนี้มาตลอด
แล้วได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เชื่อว่าพ่อแม่ของแรงงาน
สบายใจผมเชื่อนะเมื่อกี้นะตอนที่เขาตั้งกล้องนะ
นะคนที่บ้าน ดูอย่างเงี้ย คนนี้ไหมเอ้ยลูก เราลูกเราอย่างเงี้ย
ใช่ของบ้านเราไหมใช่ของบ้านเราไหมร้อยสามสิบ
ชีวิตร้อยยี่สิบแปด แรงงานไทยหนึ่งชาวต่างชาติแล้วก็หนึ่งเด็กผู้หญิงนะฮะใช่
ค่ะก็คงอ่อนเพลียกันแหละบินมาตั้ง สิบสอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศ
เพราะว่าเมื่อตอนเจ็ดโมงเนี่ยคุณเนติชาวบอกว่าที่สถาบันบำราศนราดูรยังไม่มีญาติของแรงงานมารอนะ
แต่เดี๋ยวอีกสักพักนึงเดี๋ยวจะตัดให้ดูบรรยากาศกันด้วย
คุณผู้ชมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราสรุปยอดกันนิดนึงค่ะ
สำหรับยอดของผู้เสียชีวิตณตอนนี้เนี่ยยี่สิบแปดศพนะคะแล้วก็ถูกจับเป็นตัวประกันเนี่ย
ณตอนนี้รายงานที่มีคือ สิบเจ็ด คน ได้รับบาดเจ็บ สิบหก คน ลงทะเบียนกลับไทยเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคนแล้ว
นายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะก็ไปประชุมเตรียมการอพยพคนไทยกลับจากอิสราเอลที่กระทรวงการต่างประเทศ
หลังจากประชุมเสร็จเนี่ยนายกเศรษฐาก็ยืนยันนะว่าตอนนี้ต้องเร่งอพยพคนไทยออกจากอิสราเอลให้เร็วที่สุด
ปัญหามันมีอยู่สองอย่างค่ะหนึ่งก็คือการนำคนออกมาจากจุดเสี่ยงเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้ทั้งทางบกทางเรือของอิสราเอลเนี่ยปิดละเหลือแค่อพยพทางอากาศ
อันนี้เรื่องหนึ่งนะเรื่องสองคือจำนวนเที่ยวบินที่จะเข้าไปรับคนไทยกลับประเทศยังไม่พอ
ตารางบินที่จะไปรับคนไทยภายในสิ้นเดือนตุลาเนี้ยจากนกแอร์แอร์เอเชียการบินไทยสไปรท์เจ็ต
แล้วก็ที่พูดมาเนี่ยสี่สายการบินมันมีทั้งหมด สามสิบสอง เที่ยวบินค่ะ
จะรับคนไทยกลับได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย คน แต่ยังไม่พอหรอกเพราะว่าอะไร
เมื่อกี้ที่บอกไปไงตัวเลขลงทะเบียนกลับมาเนี่ย เจ็ดพัน กว่าคน แล้วก็มีแนวโน้มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
สถานการณ์ในอิสราเอลก็ยังไม่น่าวางใจนะคะยังไม่มีแนวโน้มจะดีขึ้น
ดังนั้นก็เลยสั่งการให้หาเช่าเครื่องบิน Airbus สามแปดศูนย์ ที่จุคนได้ ห้าร้อย ที่นั่งมาเสริม
จะได้นำคนไทยกลับบ้านมาให้เร็วที่สุด แล้วเดี๋ยวรอดูนะครับ
เมื่อกี้คุณแซคก็บอกไปคร่าวแล้ว วันนี้ทุ่มห้านาทีค่ะครับ
แล้ววันพรุ่งนี้ก็อีกสองร้อยห้าสิบคนนะคะ